คุณผู้ชมครับปัจจุบันเรื่องของแผงโซล่าเซล
หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ตามบ้านเรือน
หรือว่าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าหน่วยงานราชการต่าง

ซึ่งการไฟฟ้านครหลวงเองก็มีการจัดสัมมนาให้ความรู้
ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทางเลือก

ติดตามเรื่องราวดีๆเหล่านี้ได้เลยครับ
การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟนจัดงานสัมมนาเชิงวิชาการ
ในหัวข้อโซล่าเซลล์ทางเลือกแห่งอนาคต
ตามโครงการสัมมนาผู้ใช้ไฟฟ้าสำหรับส่วนราชการ

เพื่อส่งเสริมให้รับทราบนโยบาย

รวมถึงรับทราบข้อมูลและเทคโนโลยี
เพื่อนำแสงอาทิตย์มาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้ากับหน่วยงานของตัวเอง
ก่อนจะแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้ร่วมสัมมนา
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นที่มีต่อระบบไฟฟ้าของประเทศ
ซื้อนะครับไฟฟ้าในโครงการ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบ ติดตั้งบนหลังคาซึ่งมีทั้งเฟสหนึ่งเฟสสองที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของโครงการผลิตไฟฟ้า ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน ในสำหรับส่วนของ หน่วยงานราชการและก็สหกรณ์ในภาคการเกษตรนะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่
แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ก็ยังจะมีเรื่องของ โครงการ
เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงบริการของกรฟน.

รายละเอียดและวิธีชำระค่าไฟฟ้าผ่านแอปพลิเคชัน
อีกทั้งยังสามารถแจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง
หรือร้องเรียนปัญหาด้วยภาพถ่ายอีกด้วย